คนนี้ค่ะเรียกว่าอดทนจนวินาทีสุดท้ายจริงนะคะ
ทค่ะ แต่พอโควิดระบาดเหลือเพียงแค่ศูนย์บาทจริงๆค่ะ จึงคิดหารายได้เสริมนะคะ ซึ่งก็เริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองชอบ นั่นก็คือเรื่องการกินนั่นเองค่ะ
บวกกับพอมีฝีไม้ลายมือนะคะเสน่ห์ปลายจวักทำขนมได้อยู่บ้างนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่เมตตาให้ความรู้เพิ่มเติม
จึงทำเบเกอรี่ขายนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ขายดิบขายดีอะไรหรอกค่ะ
ว่าถ้าเหลือก็จะแจกเด็กแถวนั้นทานค่ะแต่โชคดีนะคะอร่อยค่ะตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาเยอะเลยค่ะ
เธอจึงฝากส่งกำลังใจมาให้คนที่กำลังท้อให้ลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ไปฟังสัมภาษณ์สักเล็กน้อยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยหลายคนไม่อยากให้แบบว่ามามัวแต่นั่งท้ออย่างเดียวนะคะ
ลองนึกดูนะคะว่าเราชอบอะไรนะคะ เราถนัดอะไรหรือว่าณตอนนี้เราสามารถหยิบจับอะไรได้บ้าง
แทนที่จะมานั่งเครียดขายขนมเองเนี่ยได้กำไรชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่เยอะนะคะ
น้อยมาก ยิ่งพอได้มาเรียนรู้การทำขนมนะคะ ว่ามันเหนื่อยมากๆจริง ๆ มันต่างกับอาชีพกับที่นุ้ยทำเดิมอยู่ก็คือร้องเพลงมันต่างกันมากเลยนะคะ แต่ว่าเราได้เงิน
อยแต่มันก็รู้สึกภูมิใจ อยากชิมขนมอร่อยๆจากฝีมือนุ้ยก็ลองเข้าไปออเดอร์กันได้ในช่อง Facebook ของนุ้ยนะคะ
ขอบคุณมากๆ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณนะคะไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
กับอ่าเรียกว่าเป็นช่องทางให้นุ้ยได้มาส่งกำลังใจกับแฟนๆที่กำลังท้อถอยอยู่ตอนนี้นะคะ
ลุกขึ้นมาสู้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ชอบตรงลีลาการทำขนมให้ดูแล้ว ก็พูดให้กำลังใจกันด้วยนะ คะอะก็ไปอุดหนุนเธอได้เนาะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องแล้วมันก็เป็น อีกหนึ่งวิธีที่เราจะปรับตัวกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคุณผู้ชมนะคะ